ผู้ชายคนหนึ่งค่ะทำทีทำท่าเดินขาเป๋เป็นคนพิการอะ
เรียนแบบเขาเพื่อต้องการจอดรถในที่คนพิการในห้าง
ทำแบบนี้นะคะมีเพื่อนสมรู้ร่วมคิดด้วยนะคะ
ถ่ายคลิปให้และมีเสียงหัวเราะอยู่ในนั้นด้วยนะคะ
ไปดูเขาทำก่อนแล้วคุณผู้ชมค่อยมาพูดคุยกับเรา

เนี่ยค่ะ คืออันนี้เป๋จริง ไม่จริง อืมไม่จริงไม่จริง
จริงแล้วเพื่อนถ่ายให้ด้วยนะคะเพื่อนก็ร่วมมือ
คือแทนที่จะปรามกันไม่มี ไม่มีค่ะแล้วก็เดินไปจุดเนี่ยค่ะ
เดินไปจุดนี้ซึ่งพื้นด้านล่างเห็นใช่ไหมคะ
คนพิการไงคุณ เป็นที่จอดรถของคนพิการนะคะ
แล้วก็ทำแบบนี้แล้วเอาคลิปนี้ไปโพสต์ในเฟซบุ๊กตัวเอง
มองว่าเป็นเรื่องตลกไปอีกนะคะอ้าวเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ห้างแห่งหนึ่งนะคะ
ก็จะเห็นว่าผู้ชายคนนี้นะคะเขาก็แต่งตัวเหมือนเป็นพนักงานบริษัทแต่งตัวดี
มีงานการทำที่ดีอะค่ะทำทีทำท่าเป็นคนขาไม่ดี
แล้วก็เดินไปที่จุดจอดรถของคนพิการนะคะพอไปใกล้ใกล้รถของตัวเอง
หันซ้ายหันขวาก่อนนะล้วงกระเป๋าเอากุญแจออกมา
แล้วก็ทำเป็นเดินเร็วให้มันดูตลกมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะคะ
แต่สรุปสุดท้ายแล้วยืนยันนะคะผู้ชายนี้ไม่ใช่ผู้บกพร่องทางร่างกายหรือคนพิการแต่อย่างใดเลย
คลิปนี้ไม่ใช่มีคนเอาไปแฉแฉก็คือแอบเอาไปโพสต์ในโลกโซเชียลมีเดีย
โดยที่เขาไม่รู้เนี่ยไม่ใช่นะเพราะเขารู้ค่ะ
คือเจ้าตัวเป็นคนโพสต์เองใช่ไหมเนี่ย ใช่ค่ะ
เจ้าตัวเป็นคนโพสต์เองในเฟซบุ๊กของตัวเองพร้อมกับเขียนคำบรรยายด้วยนะ ค่ะ
บรรยายว่าเมื่อต้องจอดรถของคนพิการ แล้วก็ใส่อีโมติคอนก็คือหน้าเป็น อารมณ์ ต่างๆอะ อ่ารูปหัวเราะนั่น ไง
เป็นสติ๊กเกอร์รูปหัวเราะหลายอันด้วยค่ะเห็นไหมคะลองนับดูกี่อัน
คล้ายกับว่าเรื่องราวที่เขาทำอยู่แล้วเพื่อนๆก็ถ่ายให้เนี่ยมันเป็นเรื่องตลก เป็นเรื่อง ขำขัน มัน ไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะอืม
ทำอย่างนี้ นั่นเนอะทำไมเขาคิดไม่ได้นะขออภัยนะคะ
หลังจากนั้นนะคะมีชาวเน็ตหลายคนค่ะได้ดูคลิปนี้แล้วไม่เห็นด้วยค่ะ
กับการกระทำของผู้ชายคนนี้คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะดูแล้วแสดงความคิดเห็นมาหน่อยนะคะ
เพราะนอกจากจะทำไม่ถูกต้องการกระทำดังกล่าวถือว่าเป็นการล้อเลียนคนพิการ
ชาวเน็ตหลายคนตั้งข้อสังเกตทำแบบนี้เพราะต้องการจอดรถให้มีที่จอดรถในห้าง
แค่นั้นเหรอจำเป็นต้องแสดงพฤติกรรมล้อเลียนคนพิการขนาดนี้เชียวหรือ
ค่ะ มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นในลักษณะติเตียนในโพสต์ดังกล่าวนะคะ
แต่เรื่องมันยังไม่จบค่ะเพราะผู้ชายคนนี้เห็นคนเข้ามาพูดมาคุยเกี่ยวกับพฤติกรรมของตัวเอง
เขาตอบกลับแบบนี้เลยค่ะ เปล่ามีคำคำตอบแบบเนี้ย คือไม่ได้สำนึกเลยนะ
หมาเห่าอย่าเห่าตอบค่ะบล็อกบล็อกนะคะซึ่งนอกจากจะไม่ได้สนใจคำเตือนแล้วก็นี่แหละค่ะ
ตอบกลับคนในโลกโซเชียลมีเดียแบบนี้ด้วยนะคะแต่ว่า ล่าสุดนี้นะคะเจ้าของคำพูดนี้
หมาเห่าอย่าเห่าตอบ กลับลำไม่ทันแล้วค่ะ ค่ะ ซึ่งโดนแคปไว้แล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะในที่สุดเจ้าตัวต้องออกมาโพสต์เฟซบุ๊กขอโทษแล้วนะคะเนี่ยค่ะ
ขอโทษยาวเลยนะคะในเฟซบุ๊คส่วนตัวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ความสำคัญคือขอโทษจากใจจริงขอรับผิดแต่เพียงผู้เดียว
ชดเชยกับสิ่งที่ทำผิดพลาดไปด้วยการนำสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็น
และไปเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กหนึ่งมื้อที่สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพิการทางสมองและปัญญา
วงเล็บขอโทษอีกครั้งและสัญญาว่า
จะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกค่ะเราเข้าใจในสิ่งที่ขอโทษนะคะ
แต่อยากจะทราบจุดเริ่มต้น ของการกระทำนี้
คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องอ่อนไหวนะคะแล้วก็คงไม่มีใครที่อยากเกิดมาเนี่ย
ไม่ครบ สามสิบสอง ผู้พิการเขาก็มีหัวจิตหัวใจ
เพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้คือเอามาล้อเล่นเนี่ย
มันก็ต้องคำนึงถึงความรู้สึกของคนด้วยนะคะ